มีโลกออนไลน์ที่เขาลงข่าวคราวเรื่องของการโหลดทรัพย์สินมีค่า
ไว้ ในเครื่องบินในใต้ท้องเครื่องแล้วของหายก็มีบ่อยนะอ๋อ
ใช่ ค่ะ เคยอ่าน เจอแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็เขามาร้อง
เรียนกับไทยรัฐทีวีบอกว่าเขาเดินทางจากเกาะสมุยสุราช
กลับมาสุวรรณภูมิด้วยสายการบินเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาก็โหลดของใต้ท้องเครื่องแล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยก็มีทรัพย์สินมีค่านะคะ
ปรากฏว่าพอมาถึงสุวรรณภูมิของหาย

เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยจากคุณนงลักษ์แตงเจริญค่ะ
เธอคนนี้ค่ะเธอร้องเรียนมาที่ไทยรัฐทีวี
บอกว่าลูกความของเธอคือนางโสพิตาฟูจิวาระ
เดินทางด้วยเครื่องบินของสายการบินเอกชนจากเกาะสมุยนะคะ
มาสุวรรณภูมิเมื่อสิบเจ็ดมกราคม
เธอก็ถอดทรัพย์สินมีค่าแหวนเพชรแหวนทอง
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาท

ใส่หลายชั้นแล้วก็โหลดไปใต้ท้องเครื่องค่ะ
เนื่องจากคุณโสพิตาเนี่ยเขากลัวว่าถ้าใส่ของมีค่าติดตัว
อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันต้องเดินทาง
ผู้หญิงเดินทางเขาก็ไม่อยากจะใส่ทองใส่ของมี

แล้วเธอก็บอกว่าเธอทำแบบนี้มาตลอดนะ

ก็ไม่เคยมีปัญหาก็ถอดของมีค่าใส่กระเป๋าแล้วก็โหลดใต้ท้องเครื่องไป
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยพอมาถึงสุวรรณภูมิ
เธอเห็นว่าสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ที่กระเป๋าที่ปกติ
ทางสนามบินเขาจะสแกนกระเป๋า
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ปิดเหมือนปิดซิลว่าตรวจแล้วอะ

ตรวจเป็นเครื่องสแกนพอตรวจปุ๊บเขาก็จะปิดสติ๊กเกอร์เอาไว้
พอมาถึงเธอบอกว่าอ้าวสติ๊กเกอร์นี้มันถูกฉีกออก
เธอเลยเอกใจมันฉีกได้ยังไง
เปิดดูปรากฏว่าทรัพย์สินของเธอหายไปหมดเกลี้ยง

กระเป๋าใบจิ๋วก็อยู่คือกล่องอยู่อะ

เหมือนกับตั้งใจว่าเปิดขโมยของ
คือรู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน
คือไม่ใช่ว่าหยิบไปทั้งกระเป๋า

คือเป็นคนนอกเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ
คือคุณนงลักษณ์บอกว่าลูกความก็พยายามติดต่อไปที่สายการบินนี้นะ
แต่สายการบินปฏิเสธความรับผิดชอบ
เธอก็เสียความรู้สึกเพราะที่ผ่านมาก็มั่นใจว่าซื้อตัวก็ไม่ได้ถูกนะ

ล่าสุดได้รับแจ้งจากตำรวจสมุยนะคะโทรศัพท์กลับมาบอกว่า
เจอตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
เจอของกลางบางส่วนแล้ว
แต่ไม่สามารถอายัดหรือจับกลุ่มได้
เพราะต้องรอให้ทางตำรวจสุวรรณภูมิประสานไปก่อน
มีรายงานจากสุราธานีค่ะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิประสานไปยังเจ้าที่ท่ากาศยานานาชาติสมุย
เพื่อตรวจสอบข้อที่จริงตามระบบภายในของสนามบิน
จนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินค่ะ
แล้วก็ติดตามทรัพย์สินคืนมาได้บางส่วน
แต่ว่าตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยยังไม่ได้ควบคุมตัวคนก่อเหตุ
เพราะต้องรอไงอย่างที่บอกต้องรอการประสานจากสถานีตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเจ้าของคดีซะก่อนนะคะ
ดังนั้นตำรวจขาก็อย่าอย่าช้าก็ประสานกันหน่อยนะคะค่ะ
จะได้นำตัวมาดำเนินคดีแล้วก็ประสานเรื่องของทรัพย์สินมีค่าคืนเจ้าของต่อไป อืม